คุณผู้ชมเคยไปพวกฟาร์มจอราเข้ไหม
แล้วก็ไปบางฟาร์มเขาก็มีให้ตกเบ็ดเนอะ

แต่บางฟาร์มก็โยนอาหารให้
และดูดิแฟนกันคู่นี้

บอกว่าถ้าโยนไปมันไปแหมะตรงหัวจราเข้

แล้วคุณผู้ชมดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะ เมื่อแฟนให้อาหารจระเข้ครั้งแรก ต้องโยนแบบเฉียงๆเหรอ แล้วถ้ามันค้างอยู่บนหัวมันนะ มันลืมตาไหม เออ ลืมตา เฮ้ย แม่ แม่ลูก
แหมลูกกระตามันอีก คอนเทนต์จัดจระเข้กูโดนแหมะด้วยหนังไก่ เออ แล้วใครจะเอาออกให้มันอะ ยังไงล่ะแล้วแหมะจริงไหมคุณ
คุณ คุณ คุณช่วยเข้าไปในบ่อ แล้วหยิบ จากหัวมัน ฟนให้อาหารจระเข้ครั้งแรก

ใช่คราวนี้ไม่ได้อิ่มแค่เนื้อสดค่ะ
เนื้อคุณสืบสกุลทั้งตัวก็จะได้อิ่มด้วย

เห็นไหมตอนที่เขาคุยกันตอนแรกบอก
ถ้ามันไปแหมตรงหัวมันทำไงเนี่ย
แล้วพอโยนไปแหมะจริง

แต่ไอ้ที่เนื้อที่มันแหมะตรงหัวมันเป็นเนื้อไม่ใหญ่ไง

จราเข้มาเลยไม่ทันได้สะบัดหัวคุณ

คนที่โพสต์มาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ

ให้เจ้าจอราเข้ตัวนี้จะได้กินเนื้อไก่ที่โยนลงไปเนี่ย
คุณอาริยาก็บอกแนวทางในการแก้ไขมาหลายแนวทาง

แล้วก็คนที่ถ่ายคลิปไว้โพสต์คลิปไว้

ว่าหลังจากนั้นเจ้าเนื้อไก่ที่โยนไปให้มันเนี่ย
ที่เป็นไอ้มาร์คหน้าเนี่ย
บางคน ไปแซวโอ้มาร์คหน้า จราเข้หรือ เปล่า หารจระเข้ครั้งแรก

คือ คน โพสต์เขาก็ไม่ได้ถ่ายคลิปต่อว่า ภาคสอง นให้อาหาร จระเข้ ครั้ง แรก

แต่เขาเขียนเมื่อแฟนให้อาหารจอราเข้ เป็นครั้งแรก ต่อจาก ตอนที่ แล้
ครั้งแรกก็มักจะไม่ตรงเป้าแบบนี้แหละครับ

ที่เดิม แต่ ทีนี้เธอ ฝึก ฝีมือ ใหม่ นะครับเรา กำลังจะมาดูนะครับ ว่ายัง มีเนื้ออยู่บนหั

อ่าทีนี้โยนลงไปได้ตรงเป้าใกล้กับปากของจราเข้อีกตัว

เพราะว่าคู่นี้เขาไปบ่ออื่น

แต่มันเฉียงลงมาแล้วนะเริ่มเอียงมาแล้ว

เดี๋ยวต้องมีบางจังหวะลงน้องลงน้ำมันก็ได้กินแล้ว
หรือหรือต้องรอให้เจ้าหน้าที่ของที่ฟาร์มน่ะ

ไม่ต้องหรอกเจ้าหน้าที่คงเห็นบ่อยนะไอโยนแล้ว
แหมะตามตัวของจราเข้แบบนี้นะฮะ
และจราเข้ก็พูดว่าไอ้นุษย์เวร
เมื่อกี้ไงที่เขาเขียนไว้ ไอ้นุชเวร เออ